หล่อพระพุทธรูปช่างจะมีเคล็ดลับในการทำให้แม่พิมพ์มีความแน่นหนาไม่เสียหายขณะผ่านความร้อนด้วยขั้นตอนการเข้าดินแก่
ซึ่งช่างบางคนเรียกว่าการเข้าดินทับปลอก คือการนำดินเหนียวมาทุบให้ละเอียดแล้วนำไปแช่น้ำ
ต่อจากนั้นจึงนำมาผสมกับทรายที่ผ่านการคัดกรวดมาแล้ว ผสมรวมจนเป็นเนื้อเดียวกัน
นำมาพอกทับซ้ำให้ทั่วทั้งองค์พระที่มีลวดรัดมัดไว้
แล้วจึงพรมน้ำเพื่อให้ดินอ่อนและดินแก่ได้กินกัน หรือเป็นเนื้อเดียวกัน ร่วมสืบสานและอนุ
รักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน